ตาโฟ ร้านนี้เครื่องแน่นแล้วรสชาติอร่อยด้วยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง ตลอดกิ น โอ้โห ตลอดกิน
ชลบุรีอะก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก เราถือว่าเป็นร้านแรกที่ทำเป็นเย็นตาโฟชามใหญ่
จุดเด่นของเราเรื่องเส้นเราจะเป็นเส้นที่อยู่ในตัวเมืองชลบุรีเลยก็คือจะหาทานในพื้นที่อื่นไม่ได้
ลูกค้าถ้ามาช่วงเที่ยง ลูกค้าต้องรอคิวหน่อยนะคะ แล้วถ้าเป็นวันหยุดลูกค้าจะแน่นทั้งวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐการนะคะธรรมาภิรมย์ค่ะ ชื่อเนทนะคะ เป็นเจ้าของร้านเย็นตาโฟโฟเกียวนะคะ
เย็นตาโฟโกเกียวเนี่ยเป็นชื่อของอาโกเนทเป็นรุ่นหลานโกเนี่ยเขาเคยขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เนทได้เอาชื่อเนี่ย rebrand ขึ้นมาใหม่โดยตั้งชื่อว่าเย็นตาโฟโกเกียวค่ะ
จริงๆอะเย็นตาโฟชามใหญ่นะคะเราต้องย้อนกลับไปเมื่อร้านเปิดก็คือเก้าปีที่แล้วทีนี้เราก็มองในโซเชียลเนาะว่าก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าน่าจะชอบแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลได้

เราจะทำรสชาติเทียบเท่ากับสามชามของเรา
ดังนั้นรสชาติเนี่ยก็คือจะเข้ากับรสชาติเดิมเลย
บางชามเนี่ยอาจจะเผ็ดมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ก็คือรสชาติจะจัดจ้านมากกว่าเดิมด้วย
จุดเด่นของเรานะคะก็อย่างลูกชิ้นกับปลาเส้นเราก็ทำเอง
เรารับประกันเลยว่าของเราจะไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่สาร
Signature เราอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งทอดค่ะ
กุ้งทอดของเราเนี่ยลูกค้าทุกโต๊ะต้องสั่ง
กุ้งทอดของเราเนี่ยจะทอดไม่เหมือนคนอื่น

ร้านตั้งอยู่ตัวเมืองชลบุรีนะคะ

ถ้าใครผ่านมาชนบุรีนะคะ
ก็แวะมาทานได้นะคะเย็นตะโฟโกเกียวนะคะ

แปดหนึ่ง นะคะ ห้าเก้าศูนย์ หกสองเก้าสอง ค่ะ ผม

ดิฉันชอบมากอะเห็นแล้วแบบอยากจะพุ่งตัวไปอะ